เพราะว่าเมื่อวานอาจารย์สุภาพก็มีการเปิดสถิติ

แล้วก็อัตราการเสียชีวิตของเด็กเล็กเนี่ย

จมน้ำจากอะไรบ้างล่ะแหล่งน้ำใกล้บ้าน

ใช่ค่ะแล้วมันเกิดจากช่วงเวลาแวบเดียว
คือพ่อแม่เผลอบ้างไปทำกับข้าวก้มหน้าเล่นไลน์
เงยขึ้นมาอีกทีนึงลูกเสียชีวิตแล้ว
ดังนั้นค่ะวิธีการในการป้องกันแก้ไขปัญหานี้
จะทำอย่างไรวันนี้เรามาขีดเส้นใต้กันต่อนะคะ
กับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่ถูกบันทึกไว้ว่า
จมน้ำตายมากที่สุด

ร้อนก็ไม่รู้จะไปทำอะไรล่ะครับ
หาแหล่งน้ำธรรมชาติเล่นน้ำกัน

เพราะว่าว่ายน้ำไม่เก่งว่ายน้ำไม่เป็น
ไปกับเพื่อนลักษณะอย่างนี้
เมื่อวานนี้เปิดตัวเลขออกมา

เด็กไทยเนี่ยเสียชีวิตมากที่สุด

โดยเฉพาะเด็กตั้งแต่อายุสิบห้าปี
สถิตินี้เราไม่ค่อยรู้มาก่อน
เพราะว่าเด็กที่จมน้ำตายเนี่ย
คือเด็กบ้านนอก
เด็กในเมืองลูกคนมีตังค์

เขาเอาลูกไปเรียนว่ายน้ำ

เด็กก็ เรียนรับการ เรียนว่ายน้ำที่ถูกต้อง
แต่เด็กต่างจังหวัดไม่มีปัญญาครับ

ไปเรียนเรื่องว่ายน้ำที่ไหนกับใครก็หรอก

ดรอิทธิกรขำเดชนายกสมาคม
เพื่อช่วยชีวิตทางน้ำเนี่ย
ท่านให้ข้อมูลกับผมเพิ่มเติมว่า
เด็กไทยเสียชีวิตจมน้ำตาย
เฉลี่ยวันละสามคนครับ
เนี่ยดรอิทธิกรคนที่เห็นในภาพเนี่ย
เฉลี่ยวันละสามคน ถ้าเฉลี่ยวันละสามคนปีหนึ่งพันกว่าคนครับ
ไอ้ตัวเลขที่บอกว่าสามร้อยสี่ร้อยน่ะผิด
พันกว่าคนต่อปี ส่วนใหญ่จมในแหล่งน้ำธรรมชาติ
ห้วยหนองคลองบึงอะไรพวกนี้
สิ่งที่ ดรอิทธิกรเรียกร้องก็คือว่า
อยากให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย จัดหลักสูตร
การเรียนการสอนเรื่องว่ายน้ำลงไปในหลักสูตรของเด็กนักเรียนไทย
แต่ว่าไม่ได้รับการขานรับ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้ามีหลักสูตรว่ายน้ำ
โรงเรียนก็ต้องมีสระว่ายน้ำก็เป็นภาระ
ฉะนั้นพอไม่มีหลักสูตรว่ายน้ำเด็กว่ายน้ำไม่เป็น
โดยเฉพาะเด็กต่างจังหวัด เราก็ปล่อยให้เด็กตายปีหนึ่งมากมายมหาศาล
ในต่างประเทศเนี่ย เขามีหลักสูตรให้เด็กเรียนว่ายน้ำตั้งแต่เด็กกันทั้งนั้น
เพราะเขาไม่อยากให้เด็กเขาเสียชีวิตจากการเล่นน้ำ
บ้านเราไม่มีหลักสูตรแต่เมื่อวาน เมื่อวานผมได้รับโทรศัพท์จากคุณสมนึกธนเดชากุล
ท่านเป็นนายกเทศมนตรี นครนนทบุรี
ท่านบอกว่า เทศบาลนครนนทบุรีเนี่ย ได้จัดหลักสูตรอย่างที่ ว่านี้แล้ว
คือหลักสูตรเรื่องการเรียนการสอนว่ายน้ำฉะนั้นผมจะขอคุยกับนายกเทศมนตรีหน่อย
เพื่อจะได้เป็นตัวอย่าง ให้นายกเทศมนตรีที่อื่นอบจอบตที่อื่นลองคิดกันดู
ตอนนี้คุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีอยู่ในสายแล้วนะฮะ

ฮัลโหลท่านท่านท่านนายกเข้ามายังฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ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

นักกีฬาเรือพายก็ดี นักกีฬาวอลเลย์บอลก็ดี ฮะ
ส่วนนี้ เพราะเนื่องจากว่าเทศบาลเห็นว่า ครับ ครับ
ปีปีหนึ่งมีเด็กจมน้ำตายช่วงปิดเทอมเนี่ย

เขาเห็นว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มาทำตรงนี้
เราก็จะสูญเสียเด็กของเราโดยที่เรามีโอกาสช่วยเหลือเขา แต่เราไม่ทำ อืมฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเทศบาลเนี่ย ก็จะไปเปิดหลักสูตรสอนเด็กว่ายน้ำ ก็ไม่ได้
เพราะ ขัดระเบียบทางสตงเนี่ยคงจะไม่ให้ทำเพราะไม่ใช่หน้าที่ของเทศบาล
เดี๋ยวขัดจังหวะนิดหนึ่งสตงเนี่ยคือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
เขาเห็นว่าการจะจัดงบประมาณไปเพื่อเปิดให้เด็กมาเรียนว่ายน้ำเนี่ย
เขาไม่อนุมัติว่างั้นเถอะเขาไม่เห็นด้วย

ก็เลยทำโครงการเข้าไปที่ หลักประกัน

ของกองทุน ก็มีงบประมาณเอามาช่วย กับทางสปสชกับงบประมาณของทางเทศบาลส่วนหนึ่ง
แล้วก็จัดโครงการขึ้นเป็นปีที่สอง
แต่ว่าถ้าถ้าจะเปิดหลักสูตร แล้วเรื่องเรียนว่ายน้ำและใช้งบประมาณตรงนั้นเนี่ย
เทศบาลไม่สามารถจัดงบประมาณลงมาได้เพราะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน

ต้องเลยต้องอ้อมไปทำเป็นโครงการ
ทำเป็นโครงการแต่อาศัยเงินของสำนักประกันสุขภาพ ของสปสช งบ อ๋อฮะ
ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราเห็นความสำคัญว่า ลูกหลานใครก็แล้วแต่
ถ้าเขาว่ายน้ำเป็นไปแล้วเนี่ย แม่ก็จะสบายใจว่า
ลูกเขาเนี่ยไม่มีโอกาสตกน้ำตาย แต่ ถ้าหาก คือ

คือไม่จมน้ำตายเนี่ยไม่อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
แต่ถ้าว่ายน้ำเป็นแล้วเนี่ยช่วยคนอื่นได้ด้วย

ใช่ครับ ตอนนี้ก็เลยอบรมสอนจิตอาสานะครับ อบรมไปแล้วแปดร้อยที่สอนสอนเด็กว่ายน้ำเนี่ยนักเรียนฮะ อืม

แล้วก็อบรมจิตอาสาเนี่ย
สองรุ่นอีกเจ็ดสิบคนที่จะช่วยเหลือ

ใครก็แล้วแต่ที่ตกน้ำจมน้ำ
ก็สามารถจะมาช่วยได้ในส่วนนี้ เด็ก
เด็กนักเรียนตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปที่ท่านนายกว่าเนี่ย
ใช้วิธีการยังไงให้แต่ละโรงเรียนส่งคนมา

นักเรียนของทางเทศบาลเนี่ยเอามา
ทุกคนเอามาเรียนหมดใครที่ว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำ อ๋อ

แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม

ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินเลยไม่ต้องเลย

ทำทำให้เขาได้ฟรีๆแล้วก็สบายใจว่า

ลูกเนี่ยจะไปเที่ยวกันที่ไหนยังไง

ถ้านายกเทศมนตรีที่อื่นทั่วประเทศ
จะทำอย่างนายกสมนึกว่าเนี่ย

ไปที่สปสชว่างั้นเถอะขอเงิน

ชนี่ขอไปเขาเขาให้เลยเหรอฮะ เขาเขามีเงินกองทุนให้กับเนี่ยทุกๆเทศบาลอยู่แล้วครับ อ๋อ เพียง
แต่ว่าขึ้นอยู่กับนายกเทศมนตรีว่าจะเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน

ฉะนั้นเอาละวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกเพื่อให้นายกเทศมนตรีนายกอบจที่อื่นเอ๊ะ
เราทำอย่างนี้บ้างดีกว่าถึงแม้จะไม่บรรจุในหลักสูตรนะ
บรรจุในหลักสูตรยังไม่ได้แต่ว่าถ้า ท้องถิ่นจะเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้
ท้องถิ่นก็ยังไงขอเงินไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพสปสช ส่วนหนึ่ง

ทำเป็นโครงการขึ้นมาแล้วเชิญเด็กนักเรียนจากโรงเรียนนั้น
โรงเรียนนี้ที่ประสงค์จะมาร่วมเนี่ย มามาฝึก

น้ำ อ่าแล้วก็ อะไรฝึกคนที่จะช่วยคนอื่นด้วย อ๋อ ครับครับ ครับ ใช่ครับ ของเทศบาลเองเราเนี่ยไม่ไม่ไม่มีสระว่ายน้ำ เราก็ไปไปอาศัยสระว่ายน้ำที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ซึ่งเขาให้ความอนุเคราะห์ในส่วนนี้นะครับ ฮะ ครับ อ๋อได้ครับ

จะได้จะได้จะได้เห็นว่านี่
มันมีรูปแบบที่จะทำได้อยู่แล้ว
ครับผม ขอบคุณได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ

เทศบาลนครนนท์คุณสมนึกธนเดชากุล
ดร อิทธิกรขำเดชเนี่ยเรียกร้องให้กระทรวงศึกษา
บรรจุ การเรียนการสอนว่ายน้ำเข้าไปในหลักสูตร
แปลว่าเด็กทุกคนต้องมีที่เรียนว่ายน้ำ
แต่ว่าเมื่อกระทรวงศึกษามันยังไม่เอาด้วย

ไปไปฝึกดำน้ำไม่มีสระก็ไม่เป็นไร
แต่ท้องถิ่นเขามีทางออกท้องถิ่นเขามีทางออก
ฉะนั้นถ้าท้องถิ่นทั่วประเทศตื่นขึ้นมา
ทำเหมือนนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเนี่ย
ตัวเลขเด็กตายเพราะจมน้ำตายแต่ละปี

โดยเฉพาะลูกหลานของเราที่อยู่ต่างจังหวัด
ไม่มีสระว่ายน้ำให้ไปเรียน
จมน้ำตายปีนึงตั้งไม่รู้กี่คน
เรื่องนี้ต้องให้ความสำคัญกันหน่อยครับ

พูดถึงเป็นแนวคิดที่ดีเลยนะคะแบบนี้

มันจะช่วยลดอัตราตัวเลขของเด็กเสียชีวิตลงได้เยอะเลย
ได้เยอะได้เยอะบ้านบ้านนอกรุ่นผมเนี่ย
แต่ก่อนมีลูกมะพร้าวแห้งเนี่ย
ไปเกาะแทนโฟมเหรอคะแล้วลอยตัวตีขา

ตีโป่งเอาก็ก็ฝึกกันมาแบบนั้น

ตัวเลขผมย้ำอีกทีนะปีละพันกว่าคน
ทำไมเราไม่สนใจแต่ที่มีโรคซาโรคอะไรระบาดมา
คนตายแค่คนสองคนโอ้โหหนังสือพิมพ์พาดหัวใหญ่
ทุกคนตื่นเต้นขึ้นมามาป้องกัน
นั่นแค่ตายคนสองคนนะนี่ปีตายหนึ่งเป็นพันอะ
แต่ว่าไม่มีใครสนใจ

มาขีดเส้นใต้เมืองไทยให้หลายคนสนใจ
โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ในการที่จะช่วยดูแลแก้ปัญหาเด็กจมน้ำนะครับ
หลายคนบอกว่าเด็กต่างจังหวัดเกิดมา
ก็อยู่กับครูอยู่กับน้องอยู่กับน้ำอยู่แล้ว

แต่จริงปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับ